มาดูเรื่องของอเจ้ากันหน่อย

เจ้าเอามีใครตอนนี้ไม่ได้ยินคำนี้บ้าง

ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหน้าหนึ่งด้วยนะคะ

แต่เราก็ต้องพูดถึงเขาหน่อยนะเพราะละครเรื่องนี้

หน้าหนึ่งสือพิมพ์โหนกระแสอเจ้า
วัฒนธรรมตามรอยเส้นทางละคร

สร้างสรรค์ปลุกประวัติศาสตร์ชาติ

อะไรนะโปรโมท สถานที่จริง โปรโมต

เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยรู้สึกรักชาติมากเลย
ใช่ค่ะอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในละครต่าง

ซึ่งหมื่นกับอเจ้าเดินทางไปในแต่ละที่
เขามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างไร
ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับโบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำให้ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาที่อายุทยาคึกคักไปหมดเลย
เต็มไปด้วยคนที่แต่งชุดไทยไปเที่ยวสถานที่

เต็มไปด้วยอเจ้า อเจ้าเต็มวัดชัยวัฒนารามไปหมดเลย
ตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวที่เฉพาะวัดชัยเนี่ยนะคะ
สูงถึงวันละหกพันคน
บรรยากาศภายในวัดวัดชัยวัฒนารามโบราณสถานสำคัญ
ซึ่งเป็นวัดอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
เป็นวัดที่ค่อนข้างสมบูรณ์และสวยงาม
ใหญ่โตสถานที่ค่อนข้างใหญ่
เมื่อวานนี้คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว
เพราะในละครก็จะพูดถึงวัดชัยเยอะเหมือนกัน
ทุกคนไปแล้วก็แต่งกายชุดแบบนี้

ไปตามรอยละคร

เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกบรรยากาศสนุกสนาน

อยากมาเที่ยวชมโบราณสถาน
รู้สึกดีที่ได้สวมชุดไทย

เพราะว่าไม่มีโอกาสได้แต่ง
เพราะชุดไทยมันเป็นชุดประจำชาติของเรา
ก็นานได้แต่งที
มีเทรนด์แบบนี้ได้ให้เราแต่งบ่อยก็ดีครับ
อยากให้ฟื้นฟูประเพณีการแต่งกายชุดไทย
แล้วก็ให้ดำรงแบบนี้ไปตลอดไป
อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งเดียวของโลกที่มีประเพณีแบบนี้

ก็ดีใจนะคะที่ว่าคนไทยเริ่มหันมาแต่งชุดไทยกันมากขึ้น
แล้วอย่างนี้เราอยากให้ทาง ผู้จัดหรือเจ้าของสถานที่แบบ แต่งตัวชุดไทยอย่างนี้มาเที่ยวไหมครับ
อยากให้จัดแบบนี้ค่ะ
อยากให้มีงานการแต่ง จัดงานการแต่งชุดไทยทุกปี
นักท่องเที่ยวทั้งหมดนี้ประกอบไปด้วยหมื่นบุญเชิด
สุคลและอเจ้าชะนันดา

ขอบคุณมากนะคะที่แต่งกายสวยงามและไปเที่ยวที่วัดชัยนะคะ

บอกว่าตั้งแต่มีกระแสละครบุภเพสันนิวาสเนี่ย
แฟนละครมาเที่ยวชมวัดตลอดทั้งวันเลย
มียอดท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นวันละ หกพัน คน
จากเดิมเท่าไหร่หนึ่งพันเพิ่มขึ้นหกเท่านะคะ
คือทางจังหวัดพระนครสิทธิยาเขาเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วนะ
ว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีคนมาเยอะ

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าจะเตรียมแบบนี้ไปจนละครจบเลย
ในช่วงนี้นะคะอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
กิจกรรมเพิ่มเติมด้วยจากจุดที่มีคนเข้าชมเยอะก็คือวัดชัยเนี่ยนะคะ
กิจกรรมให้แชร์ความประทับใจด้วยการโพสต์ภาพลงในเพจของอุทยาน
โดยนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมแต่งไทยชมวัด
ชื่อกิจกรรมนะแต่งไทยชมวัดชัยวัฒนาราม
แจ้งให้เจ้าหน้าที่บริเวณป้อมจำหน่ายบัตรซึ่งจะไม่ต้องเสียค่าอนุญาตถ่ายทำ
แต่จ่ายเพียงค่าบัตรเข้าชมตามปกติเท่านั้น
แต่ว่าการถ่ายภาพจะต้องอยู่ในพื้นที่หรือว่าบริเวณที่ทางอุทยานกำหนดค่ะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ออกมาชื่นชมละครเขานะ
บอกว่าโอ้โหติดตามเรื่องนี้มาหลายตอนแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ทำเรื่องราวได้ดี
ให้ความรู้ควบคู่สอบแทรกความสนุกสนาน
ดูแล้วยิ้มอะดูแล้วสนุกอะผมไม่ติดเลยอะ
ทำให้มีความเข้าใจประวัติศาสตร์ได้ง่ายและไม่น่าเบื่อนะครับ
ก็ชื่นชมผู้จัดทีมงานบทละครนักแสดงทุกคนเลย
แล้วเขาบอกว่าวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้วันนี้จันทร์ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันพระฤหัสบดีนี้ ค่ะ
โมงเช้าที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย

กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญผู้จัด
และทีมสร้างละครบุภเสันนิวาสเนี่ย
จะมาจัดสัมมนาวิชาการกัน
ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่าง ทั้งเรื่องของผ้าไทย ดีจังเลย
การแต่งกายของคนไทยมรดกภูมิปัญญา
และวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมนี้
เรื่องต้นเห็นบอกว่ากรมศิลปากรจะจัดงาน
เส้นทางตามรอยละคร
เพื่อให้มะคุเทพหรือไกด์ที่สนใจไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์
สถานที่จริงโดยมีผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์
บรรยายและถ่ายทอดความรู้ให้จริง

มะคุเทศและไกด์จะได้ทำหน้าที่ต่อให้กับนักท่องเที่ยวถ่ายทอดความรู้ต่อไปอย่างถูกต้องอันนี้ย้ำ
อยากให้กระทรวงเปิดเป็นโปรเจคที่พานักท่องเที่ยวไปเดินตามรอยเนอะ
น่ารักดี แต่ก่อนเราเคยได้ยินแต่ในเกาหลีใช่ไหมตามรอยละครตามรอยซีรีส์
นี้มาตามรอยที่บ้านเราคุณรู้จักนี่ไหมอะไรผู้หญิงเป็นอะไรถึงต้องไปขี่ม้า
คุณไม่ได้ดู ผู้หญิงเป็นประจำเดือนไง ต้องไปขี่ม้า

ใช่ห่อผ้าแล้วก็ยกเชือกขึ้นมาอย่างนี้ขี่ม้าแต่เขาห้ามออกจากห้องนะ

เรื่อง คือเป็นการรู้เกร็ดประวัติศาสตร์เล็กน้อยนะคะ
ก็เป็นกระแสที่คนไทยให้ความสนใจมากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ